โอ้เป็นวัดดังวัดสำคัญด้วย
ใช่วัดสำคัญเป็นมรดกโลกด้วย

วัดน้ำใสไปไหว้ขอพรและเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
หรืออยากไปสารเจ้าฟูชิมิอินาบริสารเจ้าจิ้งจอก

ย่านถนนเก่าแก่หรือว่าอยากไปอุโมงซากุระเนี่ย

ทำไมต้องซื้อตัวเครื่องบิน

ไม่ต้องเดี๋ยวนั่งรถเมย์ไปด้วยกันได้

ใช่ค่ะงานนี้นี่นะคะเรียกว่าใครที่รักญี่ปุ่น
คนที่อยากจะไปเดินทอดน่องแดนอาทิตย์อุทัยเนี่ยพลาดไม่ได้

ชวนท่องเมืองน่ารักแบบฉบับญี่ปุ่นแท้
คือไม่น่าเชื่อนะว่าทั้งเมืองญี่ปุ่นจะมาอยู่ในห้างได้
คุณสืบสกุลบอกแล้วว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
เราไปติดตามบรรยากาศไปเที่ยวญี่ปุ่นพร้อมกันจากรายงานค่ะ

วัดโทจิหนึ่งในมรดกโลกจากยูเนสโก
เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่น
ชวนท่องเมืองรักแบบฉบับญี่ปุ่นแท้
ต้องบอกว่าคนไทยตอนนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะนะคะ
ทีนี้ก็อาจจะมีคนในอีกกลุ่มนึง
ที่เขาอาจจะไม่พร้อมด้านทั้งเวลาการลางานหรืออะไรก็แล้วแต่
เพราะว่าเขาเป็นเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่น
แม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเองเนี่ยเขายังอยากไปเที่ยวเมืองนี้เลย
งานนี้ได้ขนความเป็นที่สุดของเมืองเกียวโตมารวมไว้
เอาใจหลายๆคนให้หวนคิดถึงประเทศญี่ปุ่น
พร้อมกับจินตนาการว่ากำลังเดินเที่ยวอยู่ในแดนอาทิตย์อุทัย
น้ำตกสามสายจากภูเขาโอโตวะ ตั้งอยู่ในวัดคิโยมิสึเดละ
หรือวัดน้ำใสมีความเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้พร
ในด้านการงานการศึกษาความรักและสุขภาพ
เสาโทลี่อิสีแดงที่เรียงรายอย่างสวยงามด้านนี้
คือสารเจ้าฟูชิมิอินาลิหรือสารเจ้าจิ้งจอก
อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในเกียวโตที่ต้องปักหมุด
เขียนคำโวยพรให้ชีวิตรุ่งเรือง
จากนั้นไปเดินช้อปปิ้งที่ย่านฮิกาชิยามา
บรรยากาศสองข้างทางตกแต่งด้วยอาคารไม้ทรงโบราณแบบญี่ปุ่น
มีทั้งร้านอาหารร้านขนมพื้นเมือง
แหล่งรวมอาหารขึ้นชื่อของเกียวโตค่ะ
ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดคือขบวนอวะโอโดลิ

ถ่ายทอดกันมายาวนานถึงสี่ร้อยปี
ที่มาสร้างสีสันในงานทุกวันวันละห้ารอบ
พร้อมกระทบไหล่มัสคอตแมวญี่ปุ่นสุดน่ารัก
ใครที่ฝันอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นสักครั้ง

ถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพัน
ลานกลางชั้นหนึ่งศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน